วันนี้ตำรวจได้นำตัวสองคนร้ายนะคะ
ที่ปาระเบิดใส่งานบุญฝังลูกนิมิตรที่จังหวัดฉะเชิงเซา
จนทำให้มีผู้เสียชีวิตสี่คนไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
ระหว่างทำแผนนะคะมีครอบครัวมีคนใกล้ชิดของผู้เสียชีวิต
รวมถึงประชาชนพยายามที่จะไปรุมประชาทันเนี่ยค่ะ

นะคะเจ้าหน้าที่ชุดควบคุมฝูงชนก็ต้องช่วยกันขวางเอาไว้
ไม่ให้ประชาชนที่พยายามจะฝ่าวงล้อมเข้าไปรุมประชาธรรม
นายอนุรักษ์และนายอนุสรแทร่โง้สองพี่น้อง
ที่ก่อเหตุปาระเบิดในงานบุญฝั่งลูกนิมิตร
จนทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่ คน บาดเจ็บ ห้า คน
เมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่วัดอำภาวันอำเภอสนามชายเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา
หลังหลบหนีไปกบดันบ้านญาติที่จังหวัดชนบุรี

จากการสอบสวนก็รู้ว่าก่อนเกิดเหตุผู้ต้องหา
มีเรื่องทะเลาะวิวาสกับกลุ่มวัยรุ่น
ที่นั่งดื่มสุราอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุแล้วค่ะ
ซึ่งกำลังจะมีการจัดงานบุญฝั่งลูกนิมิตร
ก่อนที่ผู้ต้องหานั้นก็นำระเบิดมาปาใส่กลุ่มวัยรุ่นคู่อริ
จนทำให้คนที่อยู่ในงานบุญถูกลูกหลงเสียชีวิตและบาดเจ็บ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่าผู้ต้องหาทั้งสองคน
เคยจำคุกมาแล้วหลายครั้งนะคะแล้วก็เพิ่งพ้นโทษออกมา
ส่วนระเบิดที่ใช้ก่อเหตุได้มาจากเพื่อนที่รู้จักกันในเรือนจำค่ะ